ที่แพทย์หญิงประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา

ที่นครราชศรีมาเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ
ทีนี้เราตรวจสอบกรณีของคุณหมอผู้หญิงที่นครศรีธรรมราชกันก่อนนะฮะ
เมื่อวานคุณหมอก็ออกมาเปิดใจ
บอกว่าคุณหมอคิดน้อยไป
เห็นแก่ตัวตรงที่ว่าเอาไฟเซอร์ที่เขากำลังจะทิ้ง
คือมันเหลือก้นขวดต้องการเอามาฉีดให้ญาติ
หมออาจจะเห็นแก่ตัวหมออาจจะคิดน้อยไป
แล้วก็ก่อนหน้านั้นที่ยื่นใบลาออกไป

เพราะว่าเดี๋ยวจะสู้ต่อในการทำงานเพื่อคนไข้นะครับ
ฟังเสียงของหมอผู้หญิงคนนี้กันหน่อยนะฮะ ตามที่ที่ออกในคลิปนะคะหมอเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปที่จุดฉีดวัคซีนแล้วก็ เดินเข้าไปถามว่าพี่มีวัคซีนที่เหลือทิ้งบ้างไหม นะคะมีวัคซีนที่เหลือทิ้งบ้างไหม จุดตรงจุดบริการวัคซีนเนี่ยก็แจ้งว่าบางขวดเหลือนะหมอบางขวดไม่เหลือ หมอก็เลยบอกว่าพี่อย่าทิ้งได้ไหมหมอขอ ส่วนที่ทิ้งเนี่ยหมอขอได้ไหมขอฉีดให้กับ
แม่หรือพี่สาวหมอก็ได้นะคะ จังหวะนั้นเนี่ยหมอก็เลยโทรหาพี่สาวนะคะ ให้เดินทางมาที่โรงพยาบาล
ซึ่งตรงจุดจุดนั้นเนี่ยความรู้สึกของหมอเนี่ยก็คือเราเนี่ยบริสุทธิ์ใจนะคะที่จะที่จะ
ที่จะเราบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้แย่งวัคซีนของใคร
เพราะณตำแหน่งนั้นทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นที่เป็นบุคลากรด่านหน้าเป็นเพื่อนร่วมงานของหมอ
เมื่อพี่สาวฉีดเสร็จเนี่ยก็ได้มีบุคลากรบางท่านนะคะก็ได้รายงานไปที่ผู้อำนวยการ
ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งถูกต้องแล้วเขาทำตามหน้าที่ของเขา ว่าว่ามีการฉีดวัคซีนให้กับบุคคลภายนอกเกิดขึ้นนะคะ
ผู้อำนวยการก็ได้โทรมาสั่งระงับการฉีดวัคซีนให้กับบุคคลภายนอกตอนนั้น
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหมอเองรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำไมเราทำงานตรงนี้มาเราเราช่วยเหลือคนไข้มาเป็นหมื่นเป็นแสนคน
แต่เราไม่สามารถที่จะเอาวัคซีนเหลือทิ้งอันนี้ที่ทิ้งไปแล้วมาฉีดให้กับแม่หรือพี่ของเราได้
เราไม่สามารถที่จะเอาของที่ทิ้งไปแล้วอะไรก็ได้มาฉีดให้กับแม่เรามาฉีดให้กับพี่เรา
เพราะทุกวันที่หมอมาทำงานที่นี่
หมอก็ต้องกลับไปนอนกับพี่กับแม่ หมอเป็นคนหนึ่งที่ยอมเสียสละตัวเอง
ยอมเสี่ยง เสี่ยงเพื่อที่จะช่วยทุกคนช่วยคนไข้ทุกคนอยู่ด่านหน้า แต่หมอไม่สามารถที่จะ protect หรือดูแลคนในครอบครัวได้เลย นี่คือความเห็นแก่ตัวของหมอเองหมอขอโทษทุกคนนะคะ อืม เออ
ครับก็ยกมือไหว้ขอโทษทุกคนนะฮะแล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะแย่งใครหรอกนะฮะ
แต่ว่าอาจจะเห็นแก่ตัวคิดน้อยไปหน่อย
คิดว่าจะเอาวัคซีนที่เหลือทิ้งมันกำลังจะทิ้งขยะไปแล้ว
ขอได้ไหมก้นขวดแบบนี้มันยังฉีดได้อีก
เอามาฉีดให้กับพี่สาวหรือจะเอามาฉีดให้กับแม่ของเธอ
หมอคนนี้ก็คือแพทย์หญิงกริตยานีภูลเพียรนะฮะ
เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เล่าเรื่องแล้วก็เปิดใจ ทั้งหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเธอก็ถูกโจมตีอย่างหนักในโลกโซเชียลเหมือนกัน
กรณีที่ตกเป็นข่าวอยู่แล้วนะครับก็
เธอก็ได้เปิดใจแบบเมื่อกี้โอ้โหคุยยาวเลยนะคุณนะ

แล้วก็ชี้แจงออกมานะครับบอกว่าเธอไม่คาดคิด
ว่าเหตุการณ์ที่เธอแค่ไปขอวัคซีนที่มันกำลังจะทิ้งเนี่ย

เพราะเธอได้รับโคต้าอยู่แล้วเป็นบุคลากรทางการแพทย์
บุคลากรด่านหน้าเป็นหมอของโรงพยาบาลนพิตำ

ปรากฏว่าเธอเห็นว่ามีขวดวัคซีนไฟเซอร์บางขวดเนี่ยคุณ
มันเหลือก้นขวด และกำลังจะถูกเอาไปทิ้ง
เธอเลยบอกว่าตรงนี้มันน่าจะพออีกโดสหนึ่ง
ก็เลยไปขอเพื่อนพยาบาลที่เขาเป็นคนฉีดให้กับคนอื่นเนี่ยนะ
บอกขอได้ไหมขอดูขวดนี้ได้ไหมนะครับ
แล้วทีนี้ อันนี้มันเหลือมันน่าจะได้โดสหนึ่ง

และคุณหมอกุ๊บกิ๊บก็เลยพาพี่สาวมาฉีด
จากขวดที่เหลือนะเธอบอกจากขวดที่เหลือที่กำลังจะทิ้ง
คุณหมอบอกว่าถ้าคุณหมอเองคิดจะโกง
คิดจะโกงไฟเซอร์นะ คุณหมอเนี่ย เอาสลิงค์เนี่ย
มาดึงยาและไปฉีดให้ครอบครัวเองก็ได้
แต่หมอไม่ทำหมอก็ขอเขาก่อน
แต่ว่าการไปขอเขาก่อนที่เหลือทิ้งเนี่ย
กลายเป็นการคิดน้อยไปนี่คุณหมอกุ๊บกิ๊บบอกแบบนี้
ส่วนกรณีที่ว่าแม่ของเธอได้ฉีดหรือเปล่า
กุ๊บกิ๊บยืนยันบอกว่าไม่ได้ฉีด
แค่ฉีดให้กับพี่สาวของเธอเท่านั้นเอง
ส่วนคุณแม่ไม่ได้รับการฉีด
เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบให้คุณ

เธอก็บอกออกมาจากปากบอกว่ากับคุณแม่ไม่ได้ฉีดให้นะครับ
แล้วก็เมื่อวานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ในช่วงท้ายการประชุมนายกรัฐมนตรี
กรณีที่ว่ามีบุคคลที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์

ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ด้วย

ก็ให้จัดสรรไปตามที่สบคเสนอ

ก็ขอให้ปลายทางไปจัดการให้ดีด้วย
ไม่ใช่ว่าจะต้องให้นายกลงไปบอกคนนั้นคนนี้

และขอให้มีการตรวจสอบให้ดี
หากทำผิดให้ลงโทษตามกฎหมายด้วย
แล้วก็อย่าให้เกิดปัญหาเช่นนี้อีกนะครับ
นอกจากนี้นายกยังได้สอบถามนายอนุทิน
ถึงการบริหารจัดการวัคซีนด้วยนะครับ
แล้วก็ย้ำว่ากระทรวงสาธารณสุขต้องจัดการวางแผนวัคซีนในปีหกห้าให้เรียบร้อย
ต้องให้ชัดเจนว่าเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองเข็มที่สามจะเป็นอย่างไร
พร้อมกับถามนายอนุทินนะฮะว่ายืนยันหรือไม่ว่าภายในปีนี้
จะฉีดวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนายอนุทินก็ตอบยืนยัน
กับนายกรัฐมนตรีบอกว่าทำได้ครับ